ไปดูสาวรายการแชร์ข่าวสาวสตรองกันหน่อยนะคะ
บอกเลยว่าสวยงามสง่าในชุดผ้าไทยมากเลยนะคะ
โดยได้รับการสนับสนุนได้สปอนเซอร์ผ้าไทยมาจากบ้านอาตุ๋ยนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
งานนี้นะยิ่งทำให้คนคิดถึงงานละครแนวพีเรียสของแม่แอฟ
เพราะว่าคุณแอฟทัศออนเป็นหนึ่งในนางเอกที่ใส่ชุดไทยแล้วสวยที่สุดเลยนะคะ
แถมถามไปถามมานะแอฟกับอาตุ๋ยนะเคยเล่นละครด้วยกันเมื่อสิบปีก่อนคุณผู้ชม
แต่ว่าพูดถึงเรื่องปัจจุบันบ้างดีกว่าคุณแอฟนะตอนนี้
เป็นแนวรักต่างวัยนะคะมีชื่อเก๋ว่าขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ
ไอเดียคุณผู้ชมแต่ว่า sponsor by อาตุ๋ย
คุณย่าคุณยายมอบให้อย่างนี้
เราเอามานุ่งจิตวิญญาณของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในหัวใจของเรา
ละครต้องมาเป็นแพ็คคู่ค่ะ ตอนนั้นเป็นสาวเหนือด้วย

แต่ว่าละครล่าสุดพี่แอฟก็เขา confirm แล้วเนาะ

ค่ะก็พอดีเห็นอาตุ๋ยรับก็เลยรับบ้าง
อยากไปไปเที่ยวกองแล้วไปหาพี่ต่อ
งั้นเราสลับกองกันมา
อะนะคะทางด้านฝั่งพระเอกนะคะคุณต่อธนภพค่ะ
ก็ถึงกับออกปากเลยนะว่างานนี้ก็มีเกรงแน่นอน
เพราะว่าได้ประกบกับนางเอกรุ่นพี่มากฝีมือนะคะ
ว่าคุณแม่แอฟคนสวยจะไฟเขียวได้แค่ไหนค่ะ
แต่ที่แน่นะเจ้าตัวไม่ขัดนะ
ถ้าใครจะเตรียมยกฉายาคู่จิ้นต่างวัยให้ค่ะ
ช่วงแรกน่าจะเกร็งครับแต่ว่าจากที่เคยเจอพี่แอฟมารอบหนึ่ง
ผมว่าพี่เขาน่ารักมากน่าจะละลายพฤติกรรมกันแบบได้ค่อนข้างเร็วครับ

แล้วก็ตัวละครคนละแบบอย่างสิ้นเชิงครับ
ผมมองว่าสำหรับผมผมยังเป็นนักแสดงตัวเล็กคนหนึ่งอยู่ดีครับ
คือเราไม่ได้เติบโตมาเป็นเบอร์ใหญ่อะไรขนาดใครเขาขนาดนั้น
ไปได้ไหมคะที่แบบจะมีการจิ้นต่างวัย

ผมเกรงทุกอย่างครับถ้ามันไม่เกี่ยวกับงาน
แต่ถ้าเกิดว่ามันมันเกี่ยวกับงานเราก็จะมีมีอีกโหมดหนึ่ง ก็รอลุ้นกันดูอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าฉากเลิฟซีนจะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าประกบคู่กันก็ไม่ขัดเขินนะ เพราะว่าบทมันส่งอยู่แล้วนะคะ น้องต่อก็โต